เดี๋ยวนะจะพาคนอื่นเขาพังนะคะ

แก๊งมอเตอร์ไซค์สักประมาณครึ่งร้อยเห็นจะได้
ขี่มอเตอร์ไซค์แน่นไปตามถนน

รถใหญ่รถในพื้นที่เขาต้องหลบทางให้คุณนะ

ต้องไปตามมันนะเดี๋ยวเฉียวชนกันเองช่วยเรา

ติดไฟแดงกับพวกมัน ไปก่อนเลย มันมีเยอะ

นับสิคะสักประ

ไม่ไหว เออเกือบครึ่งร้อยค่ะสักประมาณห้าสิบสี่คันนะคะเห็นไหมคะ เป็นร้อยได้ไหมเนี่ย

ลิปไว้บอกนี่เห็นไหมลบ
รถใหญ่ต้องหลบให้มันแล้วถ้า
เกิดว่ามันเกี่ยวกันเองเนี่ยแล้วถ้า

มาไปทับเนี่ยใครเดือดร้อนค่ะ ซวยเรานะ

เดือดร้อนนะคือสิ่งแรกเนี่ยกลัวอะไร

คาญเสียงมันดังมาก

ภูทรจังหวัดนครนายกตำรวจใน

ภูทรจังหวัดนครนายกได้ดูข่าวเมื่อครั้ง

เสียงมานานแล้วว่านครนายกมัน

จริงขี่รถกันยิ่งกว่า
ที่คิด บางคัน
ดมาปาดมาจะเฉียวจะ
เฉียวรถของเขาอยู่แล้วอะค่ะ

ไม่อยากจะคิดเลยอะนะคะ

โทบรรจงทัพภูมิเป็นสารวัตรจราจร
สพเมืองนครนายกท่านบอกแบบนี้บอกว่า

นิ่งดูดายนะคะ เราไป

สพเมืองนครนายกนะคะท่านบอกว่า

ตกสาริกาช่วงก่อนถึง
สี่แยกบุงกระเบา ครับ
กษณะถนนเส้นนี้ตั้งแต่

สี่ช่องทางจราจรจากนั้นถนนจะ
ถูกบีบมาเป็นสามเลนช่วงก่อน

ปุ๊บก็จะมีการบีบมาปรับ

ตรงจุดเกิดเหตุนี่แหละค่ะเหลือสองช่องทาง

เลยนะจ๊ะไปเลยจ้านะฮะหลบ

เที่ยวน้ำตกก็ไปเชิญได้เลย นั่นแหละค่ะ

หยุดนะคะนี่คือช่วง

มีเยอะขุนด่านประการชน

โอ้โห มันแว้นเหลือเกินสวิตสวิตสวาบไปทั่วใช่ไหมอันตรายมาก อย่างวันนี้มีมาเยอะไหม
เยอะมากยังตะโกนด่ามึงเป็นอะไรกันนักแล้วพ่อแม่มึงก็บอกมึงไม่ดื้อไม่ดื้อใช่ไหมที่ไหนได้มึงรู้ไหมเนี่ยลูกมาเป็นกันอย่างเงี้ยนะ

เห็นที่อื่นที่นี่ไม่มีหรอก ก็ต้องอวยพรเขาเวลาเขาผ่าน
ค่ะ รวย ให้เขารวย

คนตัวเตี้ยด้วยป่ะ เออเหรอ เออด้วย
รวย ด้วย เตี้ย ด้วย สงสารเขา สงสารเขาจะ ไปบูลลี่ เออให้เขาไปเถอะ เออแล้ว

ลูกฉันเด็กดีลูกฉันอยู่ที่บ้าน

สอบจุดเกิดเหตุอีกรอบหนึ่งนะคะตำรวจจราจร
สพเมืองนครนายกก็มีการตั้ง

จราจรแบบนี้นะคะตั้งแต่ช่วงเช้าเจ็ด
งถึงสักประมาณเที่ยงแล้วสาม

สั่งได้ถึงแปดสิบใบ โอ้โหนี่หมดรีมเลยนะ

แก๊งเนี่ยเหรอ โอ้โหสุดเลย ใช่ค่ะ ไม่แล้ว

ดูข่าวนี้ไว้แล้วอย่าทำอีก